กลับมาติดตามเช้าสดใสกันต่อนะครับ
อยู่กับคุณอรัชพรและผมสืบสกุลในเช้าวันนี้นะฮะ
กับข่าวสารที่โอ้น่ารัก

รอเรียนภาษาอีสานใช่ไหม กับน้องอุ๋มอิ๋ม ฝาแฝดคู่นี้น่ารักมากนะฮะ ใช่ อืม
สอนภาษาอีสานในโลกโซเชียลและมีคนดูกว่า สิบหก ล้านวิวแล้วนะคุณ
ยอดนะคุณนี่เป็นเน็ตไอดอลตั้งแต่เด็กเลยนะ ยูทูบเบอร์ นะครับ
และที่สำคัญในชีวิตจริงของสองสาวเนี่ย
เขาก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กกระตันยูนะฮะ
อุ๋มอิ๋มปลาเผาไปดูกันดีกว่าชีวิตของเธอ
นี่แต่งตัวสวย ใส่ชุดไทยแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนหน่อยนะครับแล้วก็ไปตากปลา ชุดไทยด้วยอะ
แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดนะครับ
ก็หลังจากโลกโซเชียลได้เข้าไปกดไลค์เด็กหญิงฝาแฝดที่ชื่อว่าน้องอุ๋มแล้วก็น้องอิ๋ม
ซึ่งครอบครัวได้โพสต์คลิปน่ารักของทั้งคู่

มีคนเข้าไปดูแล้วกว่า สิบหก ล้านวิวไงคุณ

แฝดนี้ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงรุ่งฤดีหรือว่าน้องอุ๋มนะ
แล้วก็เด็กหญิงรุ่งราตรีหรือว่าน้องอิ่ม

รุ่งฤดีกับรุ่งราตรีเนี่ยนะครับ
นามสกุลข้อยุ่นวัยหกขวบเท่ากัน

อาศัยอยู่ที่บ้านหินขาวตำบลเขื่อนอุบลรัฐ
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

ตามตลาดนัดในเขตอำเภออุบลรัฐและก็ที่อำเภอน้ำพอง
แม่ของน้องทั้งสองคนบอกว่าทดลองอัดคลิปวิดีโอลูก
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กมากกว่า ยี่สิบ คลิปแล้วนะครับ
มีผู้เข้าชมมากแล้วก็ถูกกดถูกใจกันเยอะมากเลยคุณ
ส่วนภารกิจประจำวันของน้องทั้งสองคน
ในวันหยุดจะช่วยพ่อแม่เตรียมของไปขาย
ช่วยล้างผักเก็บผักเตรียมป้ายโฆษณาร้าน
ไปติดที่แผงเลยตัวเล็กเท่าแผงเลยลูก

เมื่อเตรียมร้านเสร็จทั้งคู่ก็จะเข้าไปประจำที่นั่ง
ที่โต๊ะปลาเผาเพื่อเรียกลูกค้า
ซึ่งจะพูดเป็นภาษาอีสานพร้อมกันว่า
ปลาเผาบะจ้าโตน้อยก็มีโตใหญ่ก็มี
มีผักมีน้ำจิ้มมีขนมเส้น
อันนี้ภาษา อันนี้เหนือป่ะอันนี้ฟังฟังไป

พัสราไม่มาพูดอีสานว่าวอีสานให้ฟัง
ฟังน้องอุ่มอิ่มก็ดีกว่าฮะ
มีผัก มีน้ำจิ้ม มีขนมเส้น กินได้เลยได้จ้า สอนพี่อุ้ม

มื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มสิพา
มาเว้าภาษาอีสาน

เดี๋ยวพี่อุ้มสิเป็นคนแปลได้จ้า
ปัดทิโท โอ้โห
มืดตึ๊บมืดแปดด้านคิดอะไรไม่ออก
มิสซิลีเงียบสนิท
แม่นบ่น้อใช่หรือเปล่า
มื้อนี้ไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาพ้อกันใหม่
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มือนี่ไปก้อนจะพูดถูกป่ะ ขออภัยนะคะ

พูดเพี้ยนมืดตึ๊บมืดตึ๊บแปลว่ามืดแปดด้าน

แม่นบ่อนนอ เออแต่ว่า
ว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม

โตเล็กตัวน้อย ตัว โอ้ปุ๊กผม โตน้อยก็มี โตใหญ่ก็มี
พูดไปก็จะเพี้ยนเป็นเหนือไปนะฮะ

ไปอยู่สักสองอาทิตย์น่าจะแบบซึมซับ
น่าจะพอซึมซับได้แต่ว่าภาษาอีสานเป็นภาษาที่น่ารักนะ
มีเสน่ห์ พูดจริงว่าทุกภาษาของภาคเราเนี่ยมีเสน่ห์หมดเลย
ใช่แล้วหนูน้อยสองคนเนี่ยโอ้โห
เอาไปลงในโลกโซเชียลนะฮะ
ทำให้คนเรียนรู้ภาษาอีสานที่น่ารักแบบนี้จากเด็ก
แล้วก็ถือว่าเป็นการสะท้อนการรักษาถึงภาษา
แล้วก็วัฒนธรรมคุณค่าของภาษาของแต่ละท้องถิ่นด้วย

แล้วก็บอกว่าแต่ละวันน้องอุ๋มอิ๋มจะขายปลาเผาได้มากกว่าหนึ่งร้อยตัว

เก่งนะคุณ เก่งมากใครจะไปอุดหนุนก็ไปอุดหนุนเธอได้นะครับ
กับแถวนี้ตลาดนัดในเขตอำเภออุบลรัฐและอำเภอน้ำพองนะฮะ